คุณผู้ชมค่ะถ้าไม่สั้นเสมอหูอย่าเรียกหนูว่าใบเตยนะคะ
คำนี้ยังคงใช้ได้กับใบเตยสุธีวันของเรานะคะ
ช่วงนี้ขยันอัพรูปลงในอินสตาแกรมอวดส่วนเว้าส่วนโค้งแบบสะบลือหึ่มเลยนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าล่าสุดมาเป็นคลิปให้ได้ดูกันเลยนะจ๊ะจะอวบอึมขนาดไหนไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
เฮ้ยคุณ มันมันอะไรเบอร์นั้น เป็นไง เป็นไง
นี่คุณแค่เราเห็นภาพนิ่งเนี่ยก็ต้องยกนิ้วให้กับความใจกว้างของใบเตยสุธีวัน
ลูกทุ่งสาวคนดังที่ขยันเผยความเซ็กซี่อวดหุ่นสบึมนะคะเป็นของสัมมนาคุณให้กับแฟน
และเหล่าฟอลลอเวอร์ได้ยนต์เป็นอาหารตาอยู่เสมอแล้วนะ
ปกติเนี่ยใบเตยจะชอบอวดท่อนล่างเพราะว่าขานางยาวขาสวย หลังๆมาอวดท่อนบนไม่รู้ว่าไปทำอะไรมาหรือเปล่าขาสวย
ทั้งกระโดดโยกย้ายสายสะบัดใส่พลังแบบเต็มเหนียวไปเลย
ให้รู้ไปเลยนะคะว่าหุ่นสวยเช้งกระเด๊ะหน้าอกหน้าใจมาเต็มทั้งนั้นไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะคะ
แถมด้วยท่ายากท้าทายแรงโน้มถ่วงของโลกให้หนุ่มๆเนี่ยต้องกลืนน้ำลายดังเอื้อกกันเลยทีเดียวนะคะ
เลือกไม่ถูกว่าจะโฟกัสที่ความสตรองหรือว่าจุดไหนของสาวใบเตยดีนะคะคุณผู้ชม